ต่อเนื่องเลยค่ะกรณีคล้ายกันนะคะท่านนี้อายุสี่สิบแปดปีนะคะ
เก็บของป่าแล้วพลัดหลงหายไป
ตอนนี้ถ้าเกิดนับเวลาดูเจ็ดวันแล้วนะคะยังไม่พบตัวเลย
แต่ทีนี้ครอบครัวบอกว่าเอ๊ะปกติแล้วคนที่ศูนย์หายท่านนี้เนี่ย
คือท่านมีความเชี่ยวชาญในการเดินป่ามากเลยนะ
ไม่คิดว่าน่าจะหลงป่าคิดว่าจะเป็นสัตว์ป่าหรือเปล่า
ที่ไปทำร้ายร่างกายแล้วก็บาดเจ็บออกมาจากป่าไม่ได้นะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่รู้แหละว่าสาเหตุอะไรที่แน่คือ
ต้องไปค้นหาตัวให้เจอก่อนนะคะ
ท่านนี้ชื่อว่าคุณบรรลบสอนรามอายุสี่สิบแปดปีนะคะ
ชาวบ้านเรียกว่าล้านค่ะเขาชื่อเล่นชื่อล้าน
เป็นชาวบ้านบ้านฐานเจ้าป่าตำบลลำนางรองอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรำ
พลัดหลงไปในป่าดงใหญ่นะคะหลังจากที่คุณล้านเนี่ยไปเก็บเห็ดแล้วก็ผักหวานในป่า
หายไปตอนนี้เจ็ดวันแล้วนะคะ
ตลอดทั้งวันที่ผ่านมาค่ะเจ้าหน้าที่ระดมกำลังพร้อมกับชาวบ้านกว่าห้าสิบชีวิต
ช่วยกันออกค้นหาบริเวณจุดเขาแสลงพันธุ์แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง
แต่ก็ยังไม่พบร่องรอยของคุณบรรลบค่ะ
เรามีโอกาสไปพูดคุยกับลูกสาวคุณมันลบนะคะคุณแวววันบอกว่า
ไม่มีใครคาดคิดนะว่าพ่อจะพลัดหลงป่าเพราะอะไร
เพราะว่าพ่อค่อนข้างชำนาญเรื่องของการเดินป่า
ที่ผ่านมาเข้าออกป่าตรงนี้บ่อยครั้ง

สิ่งที่ลูกสาวกังวลก็คือ
กลัวว่าพ่อจะถูกสัตว์ป่าทำร้ายร่างกาย
ภาวนาเลยนะคะขอให้พ่อปลอดภัยค่ะ
อีกท่านหนึ่งที่เราไปพูดคุยด้วยก็คือภรรยาของผู้สูญหาย
คุณนงลักษณ์บอกว่าปกติแล้วหากว่าจะเข้าป่า
สามีต้องบอกกล่าวตนทุกครั้งแต่แปลกใจ
ครั้งนี้ถ้าเกิดว่าเข้าป่าจริง
ทำไมสามีไม่เอาอุปกรณ์ในการเดินป่าไป
เช่นเห็นบอกว่าไม่เอามีดพกอะไรติดตัวไปเลยนะคะ
คุณบุญธรรมคงสุขมาก
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลลำนางรองบอ กว่า การสูญหาย
ป่าตรงนี้แต่ละปีจะมีเหตุการณ์
พลัดหลงป่าเฉลี่ย สี่ถึงห้า คนนะ
ที่ผ่านมาทางอบตก็ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้าน
ที่จะเข้าไปเก็บเห็ดเก็บผักหวานอะไรในป่าเนี่ย
ต้องใช้ความระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยง
การเดินเข้าไปในป่าลึกนะคะ
กรณีของคุณวันลบที่พลัดหลงป่าในครั้งนี้
ก็ยังคงแปลกใจและไม่มีใครคาดคิด
เพราะคุณวันลบมีความเชี่ยวชาญเรื่องของการเดินป่า
ปกติก็เข้าออกป่าแห่งนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ
อีกทั้งยังเป็นอาสาพิทักษ์ป่าร่วมกับเจ้าหน้าที่ด้วยนี่ไง
ญาติกังวลตอนนี้คือเรื่องของอุบัติเหตุ

เพราะเจ้าตัวมักจะมีอาการแน่นหน้าอก

เจ้าหน้าที่บอกว่าเดินหน้าหาตัวคุณวันลบต่อไปนะคะ
ภาวนาขอให้เจอเร็วนะคะแล้วก็ขอให้ปลอดภัยด้วยค่ะ